กลางเมืองเลยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังนึงนะคะ
ซอยสุขุมวิทย์สี่สิบเก้าแยกหกเป็นพื้นที่ของตำรวจสอนอทองหล่อ
ศพกับอีกหนึ่งผู้บาดเจ็บ
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในบ้านที่เขาดัดแปลงเป็นโรงงานผลิตไส้กรอก
ในห้องที่เป็นห้องแช่แข็งอะพี่อุ๋ย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในนั้นคือในห้องแช่แข็งเจอสองศพนะคะ
ศพผู้ชายกับศพผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ
ผู้หญิงเป็นหญิงสาวชาวไทยครับมันเกิดอะไรขึ้นคะ
คือเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปเพราะว่าได้รับแจ้งว่า
เหตุการณ์นี้สองศพกับอีกหนึ่งผู้บาดเจ็บ
ร่วมกับตันยูตำรวจสนทองหล่อแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ชายชาวต่างชาติกับผู้หญิงคนไทยเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในห้องแช่แข็งของบ้านหลังนี้นะคะ
ในซอยสุขุมวิทสี่สิบเก้าแยกหกนี่แหละ
มีเชฟทำอาหารคนนี้บาดเจ็บถูกยิงค่ะ

เรื่องราวมันเป็นยังไงทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับผู้ช่วยเชฟ
เธอชื่อนางสาวรุ่งอรุณนะคะ
บอกว่าเกิดเหตุตอนเที่ยงเป็นช่วงพักพอดี
มีชายชาวต่างชาติและผู้หญิงคนไทยเข้ามาที่ร้านมาถามหานายเดวิด
นายเดวิดเป็นเชฟ เขาก็เข้าใจว่าเป็นลูกค้า

เข้าไปปุ๊บเสียงปืนดังสองนัดเลยนะคะ
นางสาวรุ่งอรุณที่เป็นผู้ช่วยเชฟบอกว่า
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเสียงเบรกเกอร์ไฟฟ้ามันระเบิด

เห็นคือเหมือนกับสองฝ่ายกำลังยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่

แล้วก็เห็นผู้ชายกับผู้หญิงที่เข้ามา

เดินออกมาในมือถือปืน
และสภาพก็คือถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
ไม่รู้ว่าเขารู้จักกันแล้วก็ทะเลาะกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า ใครคะ อยู่ข้างในนั่นแหละค่ะ ส่วนไหนของร้านตอนนั้น พี่ตอนนั้นอยู่ส่วนไหน

กัน พี่ไม่รู้ว่าเขา
จะยิงกัน อ่าเราก็แยกเขาออกเลยตอนนั้น กลัวไหมตอนนั้นน่ะ ใช่
ไม่รู้ว่ามีปืนไง ได้ยินเขา
มายิงข้างนอกเนี่ยประมาณไม่รู้กี่นัดอะ

ก็เลยแล้วก็เลยรีบวิ่งออกมาข้างนอกตรงตรงโซนตรงนี้
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคนที่อยู่บ้านพักหลังนี้
แล้วก็เป็นคนแรกที่เจอกับผู้ตาย
เขาเล่าให้ฟังว่าคือทั้งคู่มาถึงช่วงเที่ยงอะค่ะ
แล้วก็เดินไปอยู่หน้าบ้านก็สงสัยว่ามาหาใครก็เลยไปถาม
ด้วยความที่เขาเป็นคนต่างชาติก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง

ก็คิดว่าน่าจะเดวิดนั่นแหละคงเป็นเพื่อนร่วมงานละมั้ง
ก่อนหน้านี้ก็มีเพื่อนมีคนมาหาเดวิดเขาอยู่บ่อย

ทั้งคู่ก็ดูปกติไม่ได้ดูผิดแปลกอะไร

แต่พอหลังจากนั้นตัวเองก็ออกไปกินข้าว
มารู้ว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นค่ะ
ทั้งนั้นเลยเห็นเขาถือปืนไม่ไม่ค่ะเขาสะพายกระเป๋าใบ
เดียว ใช่ค่ะ มากับเมีย มากับเมียแล้วพอเขายิงเสร็จเขาไปไหนไหม ไอตอนยิงหนูไม่รู้
พี่หนูพาแค่ไปส่งเข้าอันนี้เข้าประตูตรงนี้แล้วก็
พาเข้าประตูพอดีเดวิดกำลังจะออกมาสูบบุหรี่พอดีพอดี พี่คนนี้ก็เข้าไปพอดีไง หนูก็หลังจากนั้นหนูไม่รู้เลยก็จะเป็นพี่ฟ้าที่อยู่กับพวกเดวิด ใช่น่ารักมากค่ะขยันทำงาน เดวิดเป็นคนที่นิสัยดีมาก
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่า
จากการสอบถามแม่บ้านของนายเดวิดนะคะ
ก็ทำให้ได้ข้อมูลมาว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
มาหานายเดวิดคนเจ็บเหมือนกับจะมาคุยกันอะไรบางอย่าง
แล้วมันก็เกิดเหตุยิงกันเสียชีวิตสองบาทเจ็บหนึ่งนะคะ
จากการตรวจสอบในพื้นที่ก็
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนออโตเมติก
ส่วนข้อมูลของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
ตำรวจบอกว่ากำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะคะ
คนเจ็บก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาล
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องไปตรวจสอบให้เขารักษาตัวก่อน
ก็ต้องให้หายจนพอจะสามารถให้ปากคำได้อะค่ะ
ข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวต้องรอทางกองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอีกทีนึงนะคะ

ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอให้คนเจ็บนะครับพักรักษาตัว
คุณหมอก็คิดว่าก็คงจะต้องใช้เวลาสักระยะ
เพื่อที่ให้คนเจ็บได้ได้หายจากการบาดเจ็บเพื่อจะมาให้ปากคำ
จากการสอบถามเนี่ยเราพบเรียงว่าใครมาหาใคร
คนตายเนี่ยเป็นใครยังไงถือปืนมาหรือเปล่า
ทราบทราบจากแม่บ้านนะครับว่าทางคนตายเนี่ย มาหา มาหาทางคนเจ็บ
ซึ่งเป็นเจ้าของ ห้องห้องตรงนี้นะครับเป็นเจ้าของตรงนี้
ส่วนมาหาในรูปแบบไหนอย่างไรเนี่ยต้องขอเวลาในการพิสูจน์ทราบอีกนิดหนึ่ง ไปตามต่อเรื่องทิศกาโตะหน่อยก็แล้วกัน คืออันนี้ไม่มีฆ่ากันตายนะฮะแต่เลือดสาดกันหลายคนเลยโอ้ โห ค่ะ ค่ะ